ยังอยู่ที่เรื่องของการเอาปืนออกมาก่อเหตุนะฮะ
ตำรวจที่นางรองจังหวัดบุรีรำก็เตรียมนำตัวหนุ่มคลั่งที่รัวปืนขึ้นฟ้า
ยิงออกไปนอกบ้านกว่าสี่สิบนัดไปส่งฝากขังต่อสาร
พร้อมคัดค้านการประกันตัวด้วยแล้วก็จะมีการเรียกพ่อ
ซึ่งเป็นเจ้าของปืนมาสอบปากคำด้วย
แต่ว่าน้าบอกว่าหลานเป็นคนโมโหร้าย
เวลากินเหล้าชอบเอาปืนมาขู่ว่าถ้าพูดมากนะจะยิงให้หัวกระจุยเลยเนี่ย
แล้วปืนมันก็หยิบจับง่ายเหลือเกินนะ
สุดท้ายก็ก่อเหตุมาแบบนี้นะครับ
ความคืบหน้าเหตุการณ์ที่นายจักริตหรือว่าในมาร์คอายุสามสิบเอ็ดปี
มีอาการคุ้มครั่งก่อเหตุใช้ปืนเก้ามมกระหน่ำยิงขึ้นฟ้า
แล้วก็ยิงออกมานอกบ้านของตัวเอง
อยู่ในชุมชนวัดขุนกล้องในเขตเทศบาลเมืองนางรอง

ยิงออกไปมากกว่าสี่สิบนัดนะฮะตอนสี่โมงเย็นของเมื่อวาน

ผู้ก่อเหตุก็ยอมมอบตัวกับตำรวจครับ
โดยไม่มีการยิงต่อสู้เหตุการณ์นี้ไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
ล่าสุดวันนี้ร้อยตำรวจเอก
นพัฒน์สุทธิธนากุลรองสารวัตรสอบสวนสพนางรองก็
ตัวนายจักริตผู้ก่อเหตุไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
ก่อนที่จะนำตัวไปฝากขังต่อสารจังหวัดนางรองในช่วงบ่าย

ส่วนปืนเก้ามอมอที่ใช้ก่อเหตุนั้นเป็นปืนลูกซองยาว

ผู้ต้องหาอ้างว่าเป็นของพ่อเลี้ยงครับ
แล้วพ่อเลี้ยงนั้นเป็นอดีตข้าราชการตำรวจ
ก็จะมีการเรียกพ่อเลี้ยงมาสอบปากคำว่าเป็นปืนที่มีใบอนุญาตอย่างถูกต้องหรือไม่
จากการสอบถามนางน้อยอันนี้เป็นนามสมมุตินะครับ
เป็นน้าของผู้ก่อเหตุแล้วก็บอกว่าเป็นคนเห็นเหตุการณ์
บอกว่าก่อนเกิดเหตุนั้นบอกให้มาร์คหลานชายไปตัดต้นส้มให้หน่อย
มันอยู่ข้างบ้านเนี่ยตัดออกซะเพราะว่าเดี๋ยวจะถมดิน
ไหว้วานให้ไปตัดหลานก็ไปตัดนะ
ตัดเสร็จบอกว่าเอากิ่งไม้ไปทิ้งในสระร้างใกล้บ้านให้ด้วย
แต่หลานบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปใส่กระบะหลังรถไปทิ้งข้างนอกดีกว่า
ตนก็บอกว่าไม่เอาเอาไปทิ้งสระใกล้บ้านก็พอไม่ต้องขับรถออกไป
เพราะเห็นว่าหลานดื่มเหล้าจนเมาเริ่มมีอาการเมาแล้ว
กลัวว่าขับรถไปจะเกิดอันตรายรถชนไปทำให้หลานไม่พอใจ
แล้วข่มขู่ว่าเดี๋ยวจะเอาปืนมายิงหัวให้กระจุยเลยอืมอ่า
หลานขู่น้าซะอย่างนั้นก็เลยคิดว่าหลานแค่พูดด้วยอาการมืนเมา
ก็ไม่คิดว่าจะทำจริงหรอกอะไรอย่างนี้นะฮะ
แล้วก็ไม่เคยรู้ว่าหลานมีปืนในบ้านแต่ว่าสักพักหนึ่งให้หลังไป
อันนี้เป็นกราฟิกจำลองนะฮะระหว่างเถียงกันไปแป๊บหนึ่งหลานหายตัวไป
มีเสียงปืนดังขึ้นจากบ้านของหลานนะฮะซึ่งอยู่ใกล้กันกับบ้านเขาขึ้นมาหลายนัด
ก็เลยพากันหลบเข้ามาในบ้านครับแล้วก็โทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
จริงเขาบอกว่าหลานเป็นคนอารมณ์ร้อนนะเป็นคนโมโหร้าย
แต่ที่ผ่านมาเองก็ไม่เคยที่จะไม่พอใจขณะที่แสดงอาการเตะข้าวเตะของอะไรแบบนั้นนะฮะ
แต่ว่าอาจจะมีบ้างเตะของให้มันล้มอะไรอย่างนี้แต่ว่าไม่ถึงขั้นกับเอาปืนมายิงข่มขู่แบบนี้
อันนี้เป็นครั้งแรกที่ก่อเหตุนะครับ
มีเพื่อนเขาอยู่ด้วยที่นั่งกินเหล้า

เกิดจากความเมาอะนะ ขาดสติยังคิดแล้วก็ก่อเหตุขึ้นมา
แล้วประกอบกับว่ามีปืนในบ้านด้วยนะครับแต่ก็โดนไปสี่ข้อหานักเลยคือ
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสา
นะโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตยิงปืนในเมืองหมู่บ้านหรือทางศาล
ธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรและสุดท้ายเป็นข้อหาเสพยาเสพติดนะครับ
ทั้งยาเสพติดทั้งเรื่องของสุราก็เลยมึนเมาไปใหญ่นะครับ